พอให้สแกนนิ้วเสร็จปุ๊บเขาก็เรียกคนมาเลย
แล้วก็ยื่นพาสปอร์ตแล้วก็เรียกเนี้ย
มาเอาแบบมาเอาตัวอีนี่ไป เหมือนแบบมาเอาตัวไปมาเอาตัวไปอะไรเงี้ย
เราก็แบบเอาแล้ว รู้สึกแบบดีใจมากที่เราเอากระเป๋าใบนี้มา
เพราะว่ามันหนุนหัวได้มันหนุนหัวได้แล้วก็แบบ
เขาก็ให้ผ้าห่มเรามาผืนหนึ่งซึ่งผ้าห่ม ทุกคนเคยได้กลิ่นสาบหมาปะ
ครั้งล่าสุดก็คือเดือนมิถุนายนเหมือนเดิมทุกอย่างเป๊ะ
ก็อาจจะมีโดนตมเรียกซึ่งตมคนนั้นเนี่ย
เขาอาจจะรู้สึกว่าอันเนี้ยคือการมาทำงานต้องมีวีซ่าทำงานหรือเปล่าอะไรต่างๆ อันเนี้ยบิวไม่
บิวไม่ทราบรายละเอียดแต่ว่าณ moment นั้นน่ะ ทางบริษัทเขาเนี่ยก็ได้จัดการเลย
ได้จัดการทันทีก็คือ ยกเลิกสัญญาจ้างของทุกคนก็คือ เอ่อเป็นโมฆะหมดเลย
เพื่อที่จะให้ตมเนี่ยเขาสบายใจเนาะก็เข้าไปใน ห้องเย็นแล้วกัน
ห้องห้องตมห้องเย็น ก็จะมีคุยกับผู้ชายคนหนึ่งที่เป็นตม.
ซึ่งเขาก็พูดภาษาอังกฤษได้บ้างเราก็สื่อสารกับเขาเป็นภาษาอังกฤษ
เป็นภาษาหลักเราก็เลยบอกว่า เขาก็เหมือนกับ อะฟังเราอธิบาย
ซึ่งด่านแรกนะมันจะยังไม่ใช่ด่านที่ตัดสินจะเป็นด่านของการสอบถามก่อนเนาะ
บิวก็เลยบอกว่า อะบิวทำอาชีพอะไรเป็นใครอะบิวเป็นอ่า
ยูทูบเบอร์นะแล้วก็ครั้งนี้มาเที่ยวนะแล้วก็จริงๆอะ
มีใบเอกสารยื่นให้เขาว่าเราอยู่โรงแรมไหนบ้างแล้วก็มีเบอร์โทรทุกอย่าง
เขาก็ให้เรากรอกนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย แล้วก็มีในเรื่องของว่า เอ้ย
เราเป็นแบบเจ้าของธุรกิจด้วยอะไรอย่างเงี้ย เออ แล้วก็เขาก็ถามว่า
มากับใครเราก็บอกว่าอ๋อมากับมากับแฟนค่ะแฟนอยู่ข้างนอก
แบบเข้าไปแล้วอะไรว่าแล้วเขาถามว่าแฟนชื่ออะไรเราก็บอกชื่อ
เขาก็พิมพ์ซึ่งไอ้ที่เขาพิมพ์แบบบิวไม่รู้ว่าพิมพ์ไปทำไมนะ
พิมพ์ไปเพื่อว่าโอเคคนนี้เข้าไปแล้วจริงๆหรือว่าโอเค
คนนี้คือแบ็คลิสอันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะก็คือพอเขาทางนี้เข้าไปเสร็จ
ปุ๊บ บิวก็ได้ทำการคุยกับคุยกับเขาต่อ ถึง step ต่อไป
เขาก็บอกว่า โอเคไอไอทริปที่เดือนมิถุนาเนี่ยบิวก็แบบ
เอาแล้ว มันจบไปแล้วไม่ใช่หรอทำไมถึงยังเอามาพูดอีก
เข้าใจความหมายไหมแบบเพราะว่าตมเป็นคนพูดเองเลยนะว่า
โอเคจบไปแล้วมันเป็นเรื่องเข้าใจผิดกันอะไรอย่างนี้ เออ
เพราะว่าอันเนี้ย เราก็พูดในมุมของเรานะ เพราะว่าเราก็มาเที่ยวจริงๆอะ
ทุกคนแล้วเราก็คือเหมือนกับเขาอะยังยึดติดกับอันที่แล้ว
ที่มันวิวรู้สึกว่ามันจบไปแล้ว แล้วมันไม่มีอะไรแล้ว แล้วเขาก็
เหมือนกับไม่ค่อยจะถามเราเท่าไหร่ว่าทริปนี้เรามาทำอะไร
เหมือนเขาสนใจอันล่าสุดมากกว่า อันที่เรามาล่าสุดเดือนมิถุนา
เราเขาไม่ได้สนใจว่าวันเนี้ยเรามาทำอะไร เขาก็จะถามว่าแบบ
นู่นนี่นั่นนู่นนี่นั่นแล้วเขาก็เลย หยิบโทรศัพท์เราไปเลย
หยิบโทรศัพท์เราไปแล้วก็เช็คเช็คโทรศัพท์บิวก็แบบ ซึ่งตอนนั้นอะ
ตอนที่หยิบโทรศัพท์อะ ยังไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรแบบเซ็นยินยอมนะ
ตอนที่หยิบโทรศัพท์อะมันจะมีใบที่แบบว่าให้ยินยอมว่า
ให้เช็คโทรศัพท์ได้ ซึ่งตอนนั้นอะยังไม่มีนะ
เขาก็แบบเหมือนหยิบโทรศัพท์ไปเลยแล้วก็แบบเฮ้ยดูอะไร
แล้วเขาก็เลื่อนดูไลน์เลื่อนอะไรอย่างเงี้ย บิวก็จะพยายามพูดเรื่องใหม่ว่า
ครั้งเนี้ยบิวมาเที่ยวนะ บิวมาเที่ยว บิวไม่ได้มาทำงาน
ดูมาเที่ยว แล้ว แฟนก็มาตัดสูทแต่งงาน
แล้วเราก็มาถ่ายคลิปแบบเหมือนแบบบิวกำลังจะครบรอบเอ่อ
เขาเรียกว่าอะไรอะแบบครบรอบแปดปีกับธนินอะไรเงี้ย
ก็เลยก็เลยเขียนตามนั้นน่ะทุกคนแล้วก็สรุปสุดท้ายก็คือจะได้โดนย้าย
ไปอยู่ตรงที่สัมภาษณ์ โอเค ฉันจะเป็นผู้ที่ยอมนอนหนึ่งคืนที่นี่
แล้วก็หันหลังกลับไปพร้อมกับ โอ้โห feel แบบ feel like home อะ
Feel แบบพื้นบ้านอะ Feel แบบพื้นบ้านอะแบบแล้วแบบทำไงวะเนี่ย
กระเป๋าเป้ใบเดียวหมอนก็ไม่มีแปรงสีฟันก็ไม่มีสกินแคร์ก็ไม่มีของออกไปไหน
แล้วปั่นเสร็จปุ๊บเอามาใส่ หรือยังไงผ้าเช็ดตัวอาบน้ำแล้วตัวเปียก
เอาเสื้อตัวเองเช็ดหรือไงก็คือมันก็เป็นความรู้สึกที่งงไปหมดว่าแบบ
คือขั้นตอนต่อไปเป็นขั้นตอนของการเรียนรู้ว่าจะอยู่ยังไงแล้ว เพราะว่า
บิวพูดตรงๆว่าตอนนั้นนะบิวมีความหวังมาก แล้วธนินอะรอ
ธนินกับทีมทุกคนน่ะที่เขา support บิวอะเพราะว่า
อย่างที่บอกว่าเราไม่ได้มาทำอะไรไม่ไม่ดีไม่ร้ายอะทุกคนนึกออกใช่ปะ
ทุกคนพร้อม support บิวทั้งแบบคนที่พูดเกาหลีได้หรือว่าทางบริษัทเขาก็พร้อมที่จะ
ถ้าต้องการเอกสารบอกเลยนะคะ มีพร้อมให้ตลอดเลยอะไรอย่างเงี้ย
ขนาดมี statement อยู่ในมือถือเขายังไม่ดูเลยทุกคน
คือไม่ดูเลยทั้งนั้นจนบิวก็รู้สึกว่าพรุ่งนี้แหละข่าวดีแน่ๆ
แบบบิวก็เลยคิดว่า โอเค เราก็เลยเริ่มเรียนรู้ที่จะอยู่ที่นี่ยังไงดีให้
รอดปลอดภัย แล้วก็มองละ โอ้โห ที่นอน โอ้โห หมอนไม่มี
แล้วเขาก็เริ่มแจกผ้าห่มแจกอาหาร อาหารก็คือกินไม่ได้หรอก
มันไม่อร่อยอะ แล้วก็ เป็นขนมปังเล็กๆอะไรแบบอืมต่างๆอะไรเงี้ย
ถามคำนึงใครไปอยู่ตรงนั้นกินลงบ้างก็ไม่มีใครกินลงนึกออกใช่ป่ะ
แล้วก็จะเป็น feel ว่าแบบ เอ่อบิวก็ได้ทำการ เขาเรียกว่าหาที่ดิบอ่าหาที่นอนก็จน
จนไปเจอที่นอนที่หนึ่งที่วิวถ่ายรูปให้คนดูก็คือไปนอน
ไปนอนตรงนั้นแล้วก็โอ้ยแบบรู้สึกแบบดีใจมากที่เราเอากระเป๋าใบนี้มา
เพราะว่ามันหนุนหัวได้มันหนุนหัวได้แล้วก็แบบ เขาก็ให้ผ้าห่มเรามาผืนหนึ่ง
ซึ่งผ้าห่ม ทุกคนเคยได้กลิ่นสาบหมาปะ
ถ้าเพื่อนๆอยากรู้ว่าบิวความเป็นอยู่ยังไงก็คือให้เพื่อนๆลองนอนที่พื้นบ้านนะ
ประมาณแปดถึงสิบชั่วโมงดูแล้วแบบหลังทุกคนจะเคล็ดแน่นอนแล้วบิวนอนอยู่แบบนั้น
แล้วผ้าห่มแบบ ผ้าห่มแบบ ตอนประมาณตีสามอะตีสองตีสามมันเริ่มหนาวแล้วบิวก็แบบไม่ไหวแล้ว
แล้วคนงัวเงียอยู่ก็แบบเอาว่าผ้านี้แหละห่มแล้วบิวก็เลยแบบต้องยอมแบบโอเคห่ม
เดี๋ยวค่อยไปซื้อน้ำหอมฉีดเอาหรือว่าออกไปเดี๋ยวค่อยไปซื้อน้ำหอมฉีดเอานู่นนี่นั่นก็
ก็เลยเอาไปห่มขาก็เลยแบบเออรอดจากความหนาวมาได้